ดูเหมือนว่าจะงานเข้าคุณแคนดี้รากแก่นเขาอย่างจังนะคะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะบุกยึดของกลางเอทานอลกว่าหนึ่งหมื่นลิตรนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และผู้ต้องหาเขาซัดทอดว่าของกลางกว่าหนึ่งหมื่นลิตรเนี่ยเป็นของพี่แคนดี้รากแก่น
ทำให้เมื่อเย็นวานนี้ตำรวจได้ออกหมายเรียกให้พี่แคนดี้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
โดยพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดเปิดเผยว่า
เบื้องต้นนักร้องสาวได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนพร้อมทนาย
เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหาฐานครอบครองสินค้าที่ได้รับการยกเว้นภาษีโดยไม่ชอบ
แต่ก็ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
ผู้สื่อข่าวไม่ทันได้สัมภาษณ์หรือว่าเก็บภาพอะไรเจ้าตัวก็เลี่ยงกลับไปก่อน
ผู้สื่อข่าวที่ไปรอทำข่าวที่สภปากเกร็ดรายงานด้วยนะคะว่า
พอเห็นว่ามีนักข่าวมารอเยอะพี่แคนดี้ก็เลยออกทางหน้าต่างห้องพนักงานสืบสวนนะคะเนี่ยค่ะหน้าต่างอันนี้ค่ะ
ไปทางด้านหลังเพื่อขึ้นรถออกจากสถานีตำรวจไป
แต่พี่แคนดี้ก็มีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ
โดยเป็นการโพสต์ภาพชูสองนิ้วเช็คอินที่สพปากเก็ตนนทบุรี
อย่าตกใจอย่าตกใจเห็นนักข่าวมาเยอะชิงลงก่อน
ก่อนที่นักข่าวจะเขียนข่าวเอง ห้าห้า รอฟังจากปากแคนดี้นะคะ
เรื่องเอทานอนค่ะจากนั้นพอข่าวเผยแพร่ออกไปเยอะ
เจ้าตัวก็รีบโพสต์อีกรอบนะคะยืนยันว่าข่าวไปไกลแล้วจริง
เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเฉยไปมอบตัวมาจริง
แต่ปฏิเสธเรียบร้อยถ้ามีการสอบสวนทุกคนเสร็จ
เธอจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าไม่ได้กักตุนเดอร์
ทีนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาถามนะคะว่าถังใหญ่ที่เห็นในข่าวเต็มบ้านเนี่ยของใคร
แคนดี้ตอบว่าเป็นของบริจาคตามเอกสารนะคะ
และบ้านหลังนั้นก็ไม่ใช่บ้านของเธอด้วย
ซึ่งก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะตำรวจให้ข้อมูลว่า
มีผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยสี่คนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพี่แคนดี้
กลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดค่ะได้สั่งซื้อแอลกอฮอล์จากโรงงานผลิตที่จังหวัดปาจีนบุรี
โดยใช้คำขอจากสรรพสามิตรที่จังหวัดเชียงใหม่
คำขอเนี่ยอ้างว่าจะซื้อเพื่อไปบริจาคทำให้ได้รับการยกเว้นภาษีนะคะ
แต่พอตรวจสอบกลับพบว่าเป็นของปลอมไม่ได้นำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่แจ้ง
หลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วทางพนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหาโทษสูงสุดคือปรับสิบเท่าของภาษีนะคะ
คือเอกสารที่เขาบอกว่าเป็นของเป็นของการบริจาคเป็นเอทานอลบริจาคเนี่ย
ตำรวจเขาสืบทราบมาว่าทำไมถึงมาพักไว้ที่บ้านย่านนทบุรีทำไมไม่เอาไปบริจาคล่ะ
ตำรวจรวบรวมข้อมูลหลักฐานแล้วก็เลยเข้าบุกเข้าจับนั่นเองนะคุณผู้ชม

แต่ว่าพี่แคนดี้เขาก็ยังยืนยันนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้กักตุลเอลทานอนนั่นเองนะจ๊ะ
แต่ว่าก็มันก็เยอะอะเนาะ
ก็เข้าใจได้ที่คนอื่นจะสงสัยเนาะ